นี่ โอ้โห คุณผู้ชมคะ เนี่ยแกะมัน ก็ดูมันก็ดูไม่ไม่น่ากลัวนะ เ พราะว่า มันเป็นสัตว์ที่มันไม่ใช่กัดหรือว่าข่วนขีดอะไรทำร้ายอะไร แต่ตรงศีรษะของมันเนี่ยต้องเห็นเวลามันทะเลาะกัน มันสองตัวมันหัวชนกันอะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแข็งที่สุดเลย แล้วอยู่ๆอะค่ะ น้อง เโอ้ยอ๋ อ โอ้ย ฮะ เข้า หน้าอกน้อง ออน้องให้อาหารอยู่ดีๆ มันก็ถอยหลัง
ชนน้องแบบนี้ค่ะโอ้โหน้องเนี่ยล้มกลิ้งเลยนะคะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นต้องรีบมาต้อนแกะตัวนี้ออกไปคุณแม่ชื่อคุณขวัญบอกว่าโอ้โหตอนแรกตกใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็โชคดีจริงๆค่ะที่น้องไม่เป็นอะไรมากแล้วก็ส่งคลิปนี้มาเป็นอุทาหรณ์บอกว่าใครมีลูกเล็กพาไปสวนสัตว์แบบเนี้ยลักษ